แต่ว่าเอาคุณยายไว้ก่อน

เขาบอกว่าปลูกมันเบอรี่ขายนะครับ

หนึ่งถึงสองหมื่นบาทนะน้องน้ำแข็งคุณบุ๊คครับผม

ปรับปรุงตัวโดยการหาอาชีพเสริมนะครับ
โดยการแบบนี้แหละฮะปลูกมันเบอรี่นะฮะ
ที่สวนมันเบอรี่แอดน้ำผู้ร้อนเข็ม
ตำบลห้วยน้ำขาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบีครับ
ของนางสาวสะสิมนพักอักษรเวท
กำลังติดผลอย่างดีมีให้เก็บออกขายได้ตลอดนะครับ ครับ
นางสาวสาธิมนต์พักก็บอกว่า
เธอได้ใช้พื้นที่ข้างบ้านประมาณหนึ่งไร่
ปลูกต้นมันเบอรี่หรือว่าต้นหม่อนนี่แหละครับ
เพื่อเก็บผลผลิตขายเป็นรายได้เสริม
จากอาชีพครูที่สอนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอคลองท่อม
โดยมันเบอรี่สามารถเก็บผลผลิตมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ
ขายได้ทั้งผลสดและยังนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่น
ทั้งน้ำดื่มมันเบอรี่แยมมันเบอรี่โยเกิร์ตมันเบอรี่
ทำรายได้เดือนละ หนึ่งถึงสอง บาท
หนึ่งถึงสองหมื่นบาทเลยทีเดียว โอ้โห

อยู่ห่างจากแหล่งท่องเที่ยวน้ำผู้ร้อนเก็มนะครับ
คลองท่อมนะครับประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
จึงต่อเติมเปิดร้านเป็นร้านขายของฝากผลิตภัณฑ์จากมันเบอรี่
ให้นักท่องเที่ยวผู้รักสุขภาพ
ได้แวะซื้อแวะชิมแวะชม
และยังสามารถเข้าไปชมสวนเกษตรผสมผสานหลังร้านได้อีกต่างหากนะครับ
แล้วก็ปรึกษานะครับบางคนก็เอาไปซื้อกิ่งพันธุ์ก็มี
เธอก็บอกว่านี่แหละครับเป็นบรรยากาศที่มีความสุข
แล้วก็ได้คุยกับทางนักท่องเที่ยวที่มาเข้าชมสวน
แล้วก็มาชิมมากินมันเบอรี่แบบนี้นะครับ
อร่อยนะครับรสชาติบางพันธุ์ก็เปรี้ยวนิดนึงนะครับ
แล้วก็หวานถ้ายิ่งเข้มดำนะครับ
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งอร้อยอร่อยนะครับ จริงฮะ
นี่ฮะกินแบบกรุบเลยทีเดียวนะครับ

ถ้าบอกว่าถ้าได้ต้มน้ำนิดนึงครับ

เป็นยาระบายอ่อนแก้ธาตุไม่ปกติ
บรรเทาอาการกระหายน้ำทำให้ชุ่มคลอ
ดูสิครับแม่ใส่กระเช้าเล็กนะครับ

เพราะว่าอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวน้ำ

โอ้โหดีจังเลยเราเห็นมัมเบอรี่ที่มาจากต่างประเทศ
แล้วมาขายในบ้านเราแพงนะ
ใช่ค่ะนี่กินที่ปลูกในบ้านเรานะ
ที่สำคัญเป็นรายได้เสริม

ได้เงินเพิ่มมาอีกเดือนหนึ่งหมื่นสองหมื่นก็เยอะนะ เยอะ
ยอดคุณครูคุณครูคุณเก่งนะครับ ใช่ครับ